คุณผู้ชมครับมาดูคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดตรัง
เป็นคดีที่มีผู้ต้องหาข่มขืนแล้วก็ฆ่าเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี
ที่ชื่อว่าน้องเพลงจากนั้นก็นำศพไปยัดท่อระบายน้ำ
คดีนี้มีการต่อสู้คดีทั้งในฝั่งของพ่อแม่ของเด็กหญิงเพลง
แล้วก็ในฝั่งของผู้ที่ตกเป็นจำเลยเอง
เพราะว่าผู้ที่ตกเป็นจำเลยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
มีการตัดสินมาตั้งแต่ศาลชั้นต้น ชั้นต้นตอนนั้นเนี่ยพิพากษาคือประหารชีวิต
ใช่ครับ พอมาอุทธรณ์ก็ให้จำคุกตลอดชีวิตลดโทษ
แล้วมาล่าสุดเมื่อวานนี้ ล่าสุดศาลฎีกายกฟ้องในคดีนี้นะครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไล่เลียงเหตุการณ์แล้วก็คดีสะเทือนขวัญนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
โดยสารจังหวัดตรังอ่านคำพิพากษาสารดีกาในคดีที่นายประถมพงศ์หมื่นบาน
หรือว่าแตมอายุ สามสิบแปด ปีที่ตกเป็นจำเลยในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบีดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
เพื่อการอนาจารย์ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อการปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตาย
เหตุการณ์นี้ต้องย้อนคดีกลับไปเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
เมื่อเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ขวบ หายออกไปจากบ้าน โดยที่ครอบครัวและก็ญาติๆช่วยกันออกตามหา
จนกระทั่งวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีคนไปพบศพของเด็กหญิงถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม
แล้วก็ซุกซ่อนไว้ในท่อประบายน้ำบนถนนสายวัดพระงามบ้านควรพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
และต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอหมายสารจับกลุ่มนายประถมพงศ์หมื่นบานหรือว่าแตมอายุ สามสิบเจ็ด ปี เพื่อนบ้านของน้องเพลง
โดยแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
รากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากมารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
เพื่อการอนาจารย์แล้วก็ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
หรือส่วนของศพเพื่อการปิดบังการเกิดการตาย
ต่อมานะครับเมื่อขึ้นโรงขึ้นศาลกันมีการต่อสู้คดี

สารชั้นต้นได้มีการอ่านคำพิพากษาคดีนี้
โดยได้พิจารณาเชื่อมโยงหลักฐานต่าง
เชื่อว่านายประถมพงศ์เป็นผู้กระทำผิดจริง
พิพากษาลงโทษประหารชีวิตในข้อหาฆ่าผู้อื่น

แล้วก็ให้ชดเชยค่าเสียหายแก่โจทย์หรือว่าครอบครัวของน้องเพลง
รวม แปดแสนสี่หมื่น บาท

พอ ยี่สิบแปด กันยายนปี ห้าเก้า
สารอุทธรณ์ได้พิพากษาเพราะระหว่างปีเนี่ยนะคุณ
นายประถมพงศ์และทนายความ
พยายามที่จะยื่นต่ออุทธรณ์
ยื่นอุทธรณ์ต่อสารอุทธรณ์นะครับ
จนกระทั่งท้ายที่สุดสารอุทธรณ์ก็มีคำพิพากษา
แต่เป็นคำพิพากษาตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
ในข้อหาปิดบังอำพรางซ่อนเร้นศพ
พร้อมให้จำเลยยังชดเชยค่าเสียหายแก่โจทย์ร่วม แปดแสนสี่หมื่น บาท

เป็นคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้ว
จากปีห้าแปดเป็นฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ปี ห้าเก้า เป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและจำคุกตลอดชีวิต
ขณะนั้นเองนะครับนายปฐมพงศ์
ก็ยังปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด
จนกระทั่งเมื่อวานนี้มาถึงชั้นของสารดีกา
มีการตัดสินยกฟ้อง
ยกฟ้องนะครับนายประถมพงศ์ได้กล่าวขอบคุณศาล
คืนความยุติธรรมให้เขา
โดยเขาบอกว่าตลอดช่วงที่ถูกจำคุกสี่ปีจากปีห้าเจ็ดเนี่ย
รู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าเคยคิดทำร้ายตัวเอง

รับว่าช่วงที่อยู่ในคดีทางครอบครัวก็ลำบากมาก
เป็นหนี้เป็นสินเพราะต้องหาเงินต่อสู้คดี
ลูกทั้งสองคนก็ไม่ได้เรียนเพราะไม่มีเงินส่งเสีย
และอีกสองคนพี่รับเลี้ยงไว้

ครอบครัวถูกตราหน้าว่าเป็นคนชั่วคนเลว

ลูกของเขาเองก็ไม่อยากไปโรงเรียนเพราะถูกเพื่อนล้อแล้วก็แกล้ง
และเมื่อสารดีกาคืนความยุติธรรมให้แล้ว
อยากจะให้สังคมคืนความยุติธรรมให้กับเขา
และก็ครอบครัวด้วยนะครับ คืนความยุติธรรมให้ผมมันนะครับพอตัวผมเองผมรู้ใจรู้ตัวผมเองนี่ว่าผมเป็นคนทำหรือว่าไม่ทำยังไงคือ ใครไม่เชื่อแต่ตัวผมตัวผมเองผมเชื่อนี่ พอซ่านเขาเห็นถึงกรณีเนี่ยจะไม่ว่าผมไม่ใช่เป็นผู้กระทำเขาได้ได้ยกฟ้องให้ผมมันก็ บ่อยสุดสำหรับผมอยู่
สำหรับผมเลยนะครับก็ตาหน้าคนคนตัวคนเลวของสังคมนี่ก็คือไม่ใช่โดนในตัวผมนะพี่น้องผมลูกผม โดนหมด อันนี้เหมือนสร้างขึ้นความยุติธรรมให้ผมเนี่ยใช่ไหมก็คืออยากให้สังคมมันขึ้นความยุติธรรมให้ผมกัน ส่วนทางฝั่งของครอบครัวของน้องเพลงเมื่อวาน
พ่อแม่ก็ไปฟังคำพิพากษาของสารดีกาด้วยนะครับ
แต่ว่าไม่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อก็เดินทางกลับทันที
แต่นี่คือทนายความของฝั่งของนายประถมพงศ์ก็

ว่าคนร้ายน่าจะเป็นรายอื่นที่ไม่ใช่นายปฐมพงศ์อย่างแน่นอน
จากนั้นได้ให้การช่วยเหลือและต่อสู้คดีกันมาโดยตลอดนะครับ
ในเรื่องนี้สังคมค่อนข้างจะชี้นำ
จำเลยเป็นผู้กระทำความผิดมาโดยตลอด
นำไปสู่การออกหมายจับจำเลย
ทุกคนคิดว่าจำเลยเป็นคนร้าย
สร้างความเสื่อมเสียให้กับจำเลยและครอบครัว
หลังจากนี้จะต้องดูข้อมูลหลักฐานต่าง
เพื่อเตรียมที่จะฟ้องกลับต่อผู้ที่มีส่วนทำให้เกิดความเสียหาย
โดยทนายความบอกแบบนี้ครับ
บอกสองข้อที่สารหยิบยกมาพิจารณา
แล้วก็ทางทนายรวมถึงนายประถมพงศ์

หนึ่งก็คือฝ่ายโจทย์ก็คือครอบครัวของน้องเพลง
ไม่มีพยานรู้เห็นในที่เกิดเหตุ
ว่านายปฐมพงศ์เป็นคนที่ข่มขืนทำอนาจารย์ฆ่าแล้วก็ซ่อนเร้นศพ

คือฝ่ายของนายปฐมพงศ์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ใช่นะครับดังนั้นทนายของนายปฐมพงศ์จึงบอกว่าเรื่องนี้ น่าจะเป็นสิ่งที่ศาลดีกาได้พิจารณา
ถึงทำให้เกิดการยกฟ้องครั้งนี้ขึ้นนะครับ
ทีนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าครอบครัวของน้องเพลงจะว่ายังไง
และที่สำคัญเรื่องของใครเป็นคนฆ่า
ถ้าอย่างนั้นใครเป็นคนกระทำอนาจารย์ต่อน้องเพลง

ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจในการหาคนผิดตัวจริงมาต่อไปอีกนะครับ